รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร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

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูเตรูยังไงถึงจะรวย
มูยังไงจากที่แบบว่าเป็นช่างทำผม
แล้ววันหนึ่งมามีสมบัติเป็นพันล้าน

ก็อยากมีสิเออแล้วยังไง

นางเป็นแขกรับเชิญสองแม่ลูก
ที่ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสองวันติดต่อกัน
ซึ่งเป็นหุ้นบ่อน้ำมันในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ

ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่กลายเป็นเศรษฐีพันล้าน

เพราะว่าโอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกคู่นี้

เชื่อสารพัดเรื่องแล้วก็มีซิกเซนต์
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเราจะไปคุยกับทั้งคู่เลยนะครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณแม่ประคองและน้องเอริกาจัสมินบอวินกิฟสันครับ
ครับทั้งสองท่านนะฮะเชิญครับเชิญครับขออนุญาตนะฮะย้อนไปเรื่องราวเก่าๆสักนิดหนึ่งนะครับ
เดิมคุณแม่ประคองนี่เป็นคนจังหวัด

อาชีพจริงแล้วก็เป็นเด็กชาวนาเนอะ
แล้วก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพอยู่คุณป้า

ตอนนั้นเองเนี่ยมาเจอกับทางสามีคือคุณเคนดริก
ซึ่งเป็นชาวอเมริกันเนี่ยไปเจอที่ไหนครับ

ก็มากับเพื่อนเนาะเขามากับเพื่อนจะมาแต่งงาน

พอเขาเจอปุ๊บเขาก็ชอบแหละ

เราก็บอกไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งคู่ฝรั่งเราใช้ว่าฝรั่ง

แสดงว่าพ่อของน้องแจ๊สเนี่ยที่จริงเขา ก็มีเมียไทยแล้วหนึ่งคน ใช่

จริงนะเขาอยากเปลี่ยนเป็นแม่

ก็ผู้หญิงก็เลยเลิกกันหย่า

รอเลย น่ารักน่ารักไงแล้วยังไงแล้วยังไง น่ารัก
ก็เราอยู่เมืองไทยก็ลำบากเนอะเอาก็เอานะ

ไม่นะเราก็ไม่รู้เรื่องวันไปเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไรมั่ง
แต่เราก็ยอมรับว่าเราก็เสี่ยงไปนั่นแหละ
อืมแล้วรู้ไหมเขาทำงานอะไร

คือไปอยู่กับเขานานไหมสรุปแล้วตรงนั้น
ไปอะก็ไปถึงปุ๊บก็ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่นานแหละ

ก็อยู่จนมีลูกนี่แหละอยู่เลย

ใช่อยู่กันจนเขาเสียไปอะ

อ๋อมะเร็งนะครับก็คือในปีสองพัน
สามีเสียชีวิตด้วยมะเร็งตับถูกไหมฮะ
เห็นบอกตอนนั้นเนี่ยหมดเงินรักษาไปประมาณ

ใช่พ่อแม่แฟนเป็นคนเสียทั้งหมดเพราะเราไม่มีประกันชีวิต
แต่เห็นบอกช่วงนั้นเนี่ยนะฮะจัดการงานศพไม่มีเงินด้วย
ใช่เพราะวันแรกพ่อแม่แฟนเนี่ยอยู่คนละรัฐ
ไม่มีเงินก็โทรไปก็ยังเอ่อ ก็เริ่มงานแต่เขาก็ส่งมาทันแหละว่าเออจ่ายให้ทั้งหมด
คุณอย่าบอกนะจนสามีตายคุณยังไม่รู้ว่าเขาเป็นอภิมหาเศรษฐี
ไม่รู้เพราะว่ารู้ว่ามีเงินมีลงไวแล้วก็มีเงินมาทุกเดือนเดือนละหมื่นหรือหมื่นเหรียญ
ว่าว่าอยู่กินแล้วก็กินอยู่บ้านอะไม่ได้อยากไปไหนก็ โทรไปกลิ้งเงี้ย
แม่แฟนก็จะโอนมาให้
แต่ในช่วงนั้นเห็นบอกชีวิตลำบากมากถึงขั้นต้องไปขอข้าวที่โบสถ์กิน

เงินเนี่ยทุกทีเขาส่งใช่ไหมเราก็คิดว่าไม่ละ
เพราะว่าเราไม่อยากรบกวนไงเพราะว่าโทรไปมัน
มันหลายอย่างที่เรา คิดเนาะ เหมือนลูกเขาก็ตายไปแล้ว
ใช่ อ่าเราก็คิดว่าตัวเองก็คงเลี้ยงลูกได้ เราจะไปเกาะเขาทำไมอีก
บ้านเราก็มีใช่ไหมเราก็ไม่ ได้เช่าไม่อะไรใช่ บ้านก็ไม่ ต้องผ่อน แล้วเออเออเออ
บ้านก็มีรถก็มีทุกอย่างมีหมด
ทำไมเราอยู่เมืองไทยเราก็หากินเองเนาะ
เราก็ต้องสู้อะ คือสู้ชีวิตดีกว่าเราอะ
ไปนั่งแบมือของคนอื่นอย่างนี้แม่ก็คิดอย่างนั้นมากกว่า
ตอนแรกเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยขอขอเข้าโบสถ์
คือหมายความว่าเอาข้าวเนี่ยอาหารที่วัดเนี่ยที่โบสถ์มาทำ
พอเริ่มพอเริ่มนั่นเสร็จแล้วก็มีคนหนึ่ง
มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ช่วยไปขอ

ก็ได้มาเดือนละสองพันสี่ ร้อยเหรียญ

ก็อยู่ได้ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้ก็เริ่ม

ว่าขนาดผัวตายไปตั้งนานแล้วยังไม่รู้ว่าผัวรวย

ก็ย่าเขาไม่ให้ถูกไหม อ่าเราก็ไม่ได้
เรารู้แหละว่าเขามีสมบัติ
แต่เราไม่รู้ว่าเขามีเท่าไหร่
เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีส่งเอกสารทุกครั้งมา
เหมือนเดิมแต่เราก็อ่านหนังสือไม่ออกแล้วว่างั้นเถอะเรา
ก็ไม่ได้แบบ จะต้องหาคนอื่นมาดูว่า
ลูกสาวลูกสาวอ่านออกทำไมไม่อ่าน เพราะว่าทั้งแม่ทั้งลูกไม่ได้สนใจมากกว่า อ่า อยู่ อืมอืม

คือในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่คุณพ่อเสีย

แต่อยู่ไปปรากฏว่าปัจจุบัน
เห็นบอกมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตหลังจากที่คุณย่าเสีย
ก็ตอนหนูสิบห้าเขาแบบว่าย่าเสียปั๊บเขาจะมีเอกสารส่งที่บ้าน
แล้วตอนนั้นหนูอยู่โรงเรียนอยู่ใช่ไหม
แล้วแม่ก็ แม่ก็อยู่บ้านมีเอกสารใหญ่แม่ก็บอกอะอ่านอ่านดูว่ามีอะไรบ้างอ่า
หนูก็อ่านแล้วก็บอกว่าโอ้ย่าเสียแล้ว
แล้วเขาให้มรดกทุกอย่างที่ของพ่อให้เราใช่ค่ะ
รู้ไหมฮะตอนนั้นเขาระบุไหมว่าเท่าไหร่
ตอนนั้นไม่ได้รู้ว่าเท่าไหร่เพราะเราต้องลงศาลอีกครั้งหนึ่งว่าจะจำนวนเท่า ไหร่อีกครั้ง หนึ่งใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ รับอ่ารับมรดกอะไร เงี้ย อืม อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วหนูก็คิดนะ ว่าคุณย่าแล้วก็คุณพ่อก็ยังคิดเราเป็นลูกเหมือนกัน

ยังคิดถึงเหมือนกันยังให้เราเหมือนกันใช่ค่ะ

ต้องต้องบอกคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยอาจจะสื่อสารภาษาไทยยังไม่ค่อยจะจะคล่องสักเท่าไหร่

โอเคพอหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นไม่ได้ตื่นเต้นมากก็ยังทำชีวิตเหมือนเดิมอยู่
เพราะว่าตอน สิบห้า ก็แม่ทำร้านอาหารแล้ว แล้วเราก็ทำร้านอาหารเหมือนกันเหมือนใช่
ก็ไม่ได้จนกันแล้วอะใช่ไหมล่ะ อ่าก็ไม่ได้
ช่วงนั้นก็ไม่จนแล้วต้องขายเครื่องไม้มาก็มาทำร้านอาหารก็ ก็อยู่กันได้อะ
แสดงว่าตอนนั้นไม่คิดว่ามันจะมหาศาล
แบ่งเสร็จเนี่ย รู้แล้วว่าเราได้เท่าไหร่

ก็เต้าตีเงินไทยมันก็ก็เป็นพันล้านเนาะ
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่แค่นั้นมันหลายอย่างไง
เพราะว่าเรามีบ่อน้ำมันเนี่ยก็ เราขาย มันก็จะ เยอะ มี เปอร์เซ็นต์บ่อ น้ำมัน

แล้ว แบงค์เราจะดูแลทุกอย่างให้เราอีกครั้งหนึ่ง

เป็นของคุณย่ามีเปอร์เซ็นต์แบ่งกัน คุณย่า

มันเป็นโรงวัยเก่าแก่ของพ่อเขาทำอยู่แล้ว

อ่าดูแล ก็พี่สาวของพ่อเขาก็ดูแล

เราก็ถือหุ้นด้วย หุ้นอยู่ตรงนั้น
พ่อเขาเนี่ยจะเป็นคนสก๊อตแลนด์เนี่ย
จะมีพวกนี้โดยตรงทำพวกไวน์อยู่แล้ว
แต่ที่รู้เนี่ยครั้งแรกรู้แค่นั้นมากกว่า
เพราะว่าเงินลงวายมาอะไรอย่างนี้
แต่เราไม่รู้ว่ามันมีบ่อน้ำมันอีกเป็นที่ดินทั้งหมด

นั่นก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเบื้องต้นนะฮะ
ที่เรื่องราวของที่มาที่ไปของการที่มีเงินเป็นหลายร้อยล้าน
แต่เรื่องราวที่มีความแปลกที่ต้องมามูกัน

ที่บอกว่าพอได้มรดกมาส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็เชื่อว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็ยังให้
และน้องก็ยังสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง

ประมาณสิบขวบหนูก็รู้เรื่องเยอะขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ย
ตอนหนูกลับมาที่บ้านที่บ้านอยู่ปัจจุบันนี้
ก็ที่พ่ออยู่ซื้อมาก่อนเราเกิดมาอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งตอนนั้นหนูก็กำลังจะเดินในห้องครัว
ห้องครัวแล้วจะขึ้นข้างบนจะกินข้าว
ตอนหนูผ่านมาเพราะว่าห้องครัวอยู่ด้านนี้แล้วก็มีห้องโถงอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว ตู้ เก้าอี้แบบเนี้ย
เก้าอี้สองตัวตรงแบบนี้
ก็เก้าอี้อันหนึ่งมันจะแบบว่า

สั่นแบบว่า แรง มาก เหมือนมีคน นั่ง

ขย่า นี่แบบนี้เลย โชว์โชว์โชว์โชว์
งั้นเลยเหรอฮะ น้องทำยังไงลูก ใช่ค่ะ
แล้วก็ มอง อะไร

อื่นเพราะว่าบ้านเรา คิดว่าพ่อเล่นด้วย คิดว่าเป็นพ่อมา
ใช่ เพราะเราไม่ได้กลัวอะไรแบบนั้น เขาเจออยู่สอง step
เก้าอี้ที่พ่อเขานอนประจำเนี่ยเหมือนไอ้ตัวที่เห็นไหมที่ว่า
จะเอาน้องเจ๊ตั้งประจำอะเพราะมันมันจะเป็นฟูกยาวๆแล้ว
กระดกขึ้นได้อะ ใช่ไหม เออ ก๊อกแก๊ กก๊อกแก๊ก เงี้ยเหรอ ใช่ค่ะอัน นี้เป็นอันแรกที่หนูเจอค่ะ อ่า
อันที่สองล่ะ อันที่สองก็ที่แม่เล่าเก้าอี้สั่นเก้าอี้สั่นเนี้ย
หนูก็ทำกับข้าวเหมือนกัน คืนนั้นแล้วแม่ก็ยังยังไม่ได้กลับบ้าน อืม
ถ้าจะไม่ได้เรียก ว่าทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเขาชอบทานกับ
ตอนนั้นก็ทำกับข้าวอยู่แล้วทำเสร็จปั๊บหนูก็จะ
ปิดปิดไฟทั้งหมด หนูก็เดินไปปิดไฟปั๊บ
แล้วก็ไม่รู้ทำไมคิดว่าจะเออ
ลองมองดูในห้องโถงอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไร แล้วก็ดู

มันจะมีตัวอี้ตัวอี้ใหญ่ของพ่

แล้วเก้าอี้นี่แบบว่ามัน โยกได้ โยก

เหมือนมีคนนั่งแล้วก็โยกไป

ก็คือหนูเห็นเลยว่าตาหนูไม่ได้ฝาด
ก็คือเก้าอี้เนี่ยมันโยกเองเหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนั้น ใช่ค่ะ

ถูกไหมฮะเหมือนกับเขายังวนเวียนอยู่กับเรา

ตัวจริงรูปร่างอะไรแบบนี้ไม่เคยเห็น
แต่ว่าแม่เคยฝันบ่อย

เราก็เย็บผ้าอยู่เนาะเราว่าแจ๊ดทำไมเดินเท้าแรงจังล่ะ เดินเบาๆได้ไหมเราก็ เย็บไปสักพักประมาณสิบห้านาที

ไกรมาตรงข้ามเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น

เขาเรียกกันมากันป้าก็ไปอยู่นะนะ

เมื่อกี้เคยเดินขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าลูก
เปล่าแม่หนูเพิ่งกลับ อะ เราก็คิดละสงสัยพ่อเขาอยู่ป๊าป๊าเขาแน่ๆเลยเพราะเดินเท้าแรงมาก อ้าวแล้วใครล่ะ
เดินเงี้ย เงี้ยขึ้นเพราะเท้าเขาจะเดินหนัก อ่า เพราะ จริงๆที่ใส่ โกรธใช่ไหม

เราเชื่อนะเพราะหลาย ๆ อย่างเนี่ย
ไปที่วัดอินเดียมาก็เหมือนกัน

เขาไม่มีร่างแต่ว่า
เขายังไม่ถึงกำหนดที่ตายแต่

เมื่อกี้ที่น้องพูดมาเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง

ใส่กระดูก เขาเป็นคน
ศาสนาอะไรทำไมถึงเผาฮะ

แต่ว่ามันมันมีแล้วแต่
ศาสนานี้เขามีทั้งเผาและฝัง

เพราะว่าของของพ่อแม่แม่แฟนเนี่ย

เขาจะทำแบบเหมือนหินอ่อนเลยใหญ่
แล้วก็แต่ละช่องเนี่ยก่อนก่อนตายเนี่ยเขาจะเขียนไว้แล้ว

ทำไมคุณถึงเชื่อว่าสามีคุณยังอยู่กับลูกสาวตลอดเวลา
เพราะว่าเราเราก็เชื่อของเราอะ
เพราะความเห็นเราเห็นเราดูอย่างนี้

บางครั้งไปหาเพื่อนเนี่ยเขามาเป็นตัวเลยนะ
แล้วก็มาลูกเออฝากลูกด้วยนะเพื่อนเขา
หมายถึงวิญญาณของพ่อ แจ๊ส ใช่
มาเป็นรูปร่างของเขาเลยแบบเป็นหุ่นมาเลย
แล้วเป็นขาวแล้วอุ่นแล้วก็มาลูบตัว

บางครั้งเขาจะมาดูแลเรากับลูกไง

เคนอะยังอยู่ อ่ามาเยี่ยม
ใช่เขาเคยมาเยี่ยมเราก็มานอนหลับ
เขาก็มาลูบอย่างเงี้ยแล้วก็
คนนั้นน่ะจิตเขาแรงมากเขาก็สะบัด

เขาเล่าเราฟังว่าเขาเห็นรูปร่างเคน

ใช่ต่อหน้าเขาแบบสลัดแล้วก็มองอย่างเงี้ย
มันเห็นแบบจางนะแต่รู้ว่า
คนนี้ หน้าชัดมากเป็นเครน มารูป
มารูปตัวอ่ามารูปว่าโอ้เหมือนขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย

ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแบบว่า

ยังตื่นอยู่แต่ว่าเราขยับตัวไม่ได้
แล้วมันจะรู้สึกว่ามีอะไรจะแบบเข้าในตัวเรา

มีเทพองค์หนึ่งซึ่งแม่บูชาอยู่เนี่ย

ลูกบุญธรรมก็มีข่าวว่าแมงปอจะฮุบสมบัติ
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลาสวายไงไม่รู้